ไปดูเหตุที่ผมโปรยเอาไว้เมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายนะครับ
สมุทรสาครเสียชีวิตนะฮะ
คาดว่าจะมีปัญหากันมาสักพักแล้วล่ะนะครับ

จับภาพได้เป็นภาพว่ามีการเนี่ยฮะทะเลาะกันด่าทอกัน
แล้วจากนั้นก็มีการชักปืนขึ้นมานะครับซึ่งถูกยิงแปดนัด
เสียชีวิตตรงนั้นเลยครับนะครับมันลำบากตอน
ตอนเก็บศพชนะสูตรศพเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะสมุทรสาครเนี่ยฮะ อืม
มุทรสาครเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะครับ
ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเห็นภาพชายคนก่อเหตุยืนอยู่
ข้างรถกระบะสีดำโดยจอดรถจักรยานยนต์ไว้ท้ายรถกระบะแบบนั้นแหละฮะ
โอ้โหรัวซะแบบว่าโอ้โห

คือนายสามารถสวมหมวกสีแดงเดินถือโทรศัพท์เข้ามา

ขณะที่คู่กรณีก็ตะโกนด่า
สักครู่นายสามารถก็เดินเข้ามาหาที่ท้ายรถกระบะ

แต่ไม่ทันไรครับคู่กรณีชักปืนรัวปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งนะฮะ
สามารถนะครับหันหลังพยายามจะวิ่งแล้วครับ
แต่ก็ล้มลงนะฮะด้วยอาการบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตที่ลานจอดรถนั่นแหละครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็รีบขี่รถจักรยายนหลบหนีไป

ด้านข้างสถานีดับเพลิงย่อยองค์การบริหารส่วนตะบนโคกขาม

โดยตำรวจสภโคกขามนะครับได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจพิสูจน์และเคลื่อนย้ายศพไปชนะสูตร
อย่างละเอียดที่โรงพยาบาลต้องสวมชุด พี พี อี ครับ
เนี่ยฮะ สวมกันเต็มเต็มเหนียวแบบนี้เลยนะครับ
เพื่อป้องกันโรคโควิดสิบเก้าที่ระบาดอยู่ในขณะนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครซะด้วย
จากการตรวจสอบพบว่านายสามารถผู้ตายเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาดจุด
ครับเข้าที่ลำตัวด้านหน้าหลายนัด
ตกอยู่แปดปลอกแล้วก็หัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้ด้วย
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดมุมหนึ่งนะฮะ

ส่วนกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นภาพขณะที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากซอยไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเล่าแบบนี้ครับบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะคุณนักข่าวมีใครก็ไม่รู้โทรมาหาสามารถครั้งหนึ่ง
และสามารถก็เดินออกไปหลังจากนั้นประมาณห้านาทีก็มีเสียงปืนรัวดังหลายนัดเลย
พอออกไปดูก็พบว่าอ้าวสามารถถูกยิงตายแล้วครับ
ส่วนเพื่อนร่วมงานอีกคนเล่าบอกว่า ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของคนร้ายขี่วนมาด้านหน้า
แล้วตะโกนเรียกชื่อสามารถ นะครับจากนั้นก็วนไปจอดรอตามภาพวงจรปิด
แล้วสามารถหลังจากที่ได้ยินว่ามีคนเรียกสักพักก็เดินตามออกไป
จึงถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ครับส่วนสาเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรกันมา
เรื่องต้นนะครับตำรวจสภโคกขามอยู่ระหว่างสอบสวนบุคคลใกล้ชิด
และรวบรวมหลักฐานอื่นเพิ่มเติมแต่คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้เร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วครับ